คุณผู้ชมคะเหล่าศิลปินดาราชั้นนำในวงการบันเทิงบ้านเรา
รวมตัวกันนะคะขับร้องบทเพลงค่ะถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
คอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครั้งที่เก้าค่ะ
เดินทางมาถึงครั้งที่ เก้า แล้วนะคะสำหรับคอนเสิร์ตเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยหัวเรือใหญ่ครูโรธรุ่งโรธดุลพันธ์ครูผู้สอนศิลปินจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
และเทิดทูลพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีของในหลวงรัชกาลที่เก้า
การแสดงบทเพลงพระราชนิพลทั้งเก้าชุดจากนักเรียนนักแสดงและศิลปินมากมาย
อาทิอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี รัฐเก้าอมรดิต หนึ่ง อี ที ซี สุชาติชวางกูล หนึ่งจักรวาล แก้วณัฐพร เด่นคุณงามเนตร และสามพี่น้องครอบครัวอิมราพรนะคะ เนยวรัฐา แจมชรัฐา พิกเลตชาราดานะคะ
โดยกิจกรรมในครั้งนี้ยังได้มีการจำหน่ายเสื้อยืดและประมูลรายได้ เพื่อนำไปสมทบทุนศิริราชมูลนิธิ โรงพยาบาลศิริราช โครงการรักษาผู้ป่วยด้อยโอกาสที่มีค่าใช้จ่ายสูง และใช้เทคโนโลยีสูง เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
เมื่อทินกรจะลาไปเมฆา ทอแสงเรืองอรามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร ร้อนหากทินกรจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม สองที่เรา
พอเพียงหาเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเหนื่อย ไม่อยากพลาดรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราแซ่บทุกสิ่งรู้จริง
ทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่กดเลยกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดรายการดีๆ อีกต่อไป